สภาพร่างกายสภาพรถให้พร้อม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่พร้อมง่วง
หรือว่ามีอาการหลับในอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ไปดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์กันค่ะ

ชัดเจนเลยนะคะภาพเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถค่ะ

เพราะว่าคนขับรถเก๋งคันนึงคือหลับใน
คันที่วงอยู่เมื่อสักครู่นี้จากเลนขวาสุดนะคุณ
แล้วก็ค่อยมาทางซ้ายเรื่อย

จนไปชนกับรถบรรทุกน้ำมันที่วิ่งอยู่ในเลนซ้าย
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกความหลายตลบ
ภาพนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เกิดขึ้นบนถนนสายมอเตอร์เวย์ก่อนถึงด่านลาดกระบัง

และอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทศาสนัทรัตนเสวตวงศ์
สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปด

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าสาเหตุคนขับรถเก๋งคันสีขาวหลับใน
แต่ว่าโชคดีนะเพราะว่าคนในรถไม่ได้เป็นอะไรมาก
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลายคนรอฟังตรงนี้อยู่ไงว่า

พลิกคว่ำหลายตลบขนาดนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ดังนั้นค่ะก็เลยจะขอเตือนประชาชนที่ใช้ถนนสายมอเตอร์เวย์นะคะ
ให้ระมัดระวังอย่าใช้ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นคอสะพาน
ตอนขึ้นตอนลงมักทำให้รถเสียหลัก

ดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกง่วง
จอดรถเลย มันมีจุดจอดอยู่ข้างทางนะคะ ค่ะ

หาอะไรทานให้มันรู้สึกสดชื่น
ล้างหน้าทานลูกอมอะไรเปรี้ยวแบบนี้ก็ได้

แล้วก็มันมีคอสะพานด้วยบางจุดบางส่วนนะครับ
แต่เขามีจุดพักรถให้นะจุดพักรถใหญ่

ดังนั้นก็เตือนกันไว้เพราะว่าช่วงนี้
ยังเป็นช่วงในการเดินทางอยู่วันหยุดยาวสามวัน

โล่งเลยนะฮะเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าดูคลิปเมื่อสักครู่แล้วหวาดเสียวแทนรถคันที่บันทึกภาพเอาไว้
ถ้าหากว่ามันกระเด็นมาโดนไม่อยากจะคิดเลยนะคะ